มาดูเรื่องของการดื่มสุราแล้วก็ทะเลาะวิวาดกัน

ปฐุมธานีมีหนุ่มสี่คนตั้งวงเล่าแล้วเกิดทะเลาะกันนะครับ
หนึ่งในนั้นไปเอาปืนมาจะยิงนะครับ
แต่ว่าถูกแทงจนเสียชีวิตซะก่อน
แต่ว่าญาติของผู้ตายยังติดใจสงสัยเรื่องของคดีนะครับ

นายสุธิพงศ์แสงเดือนอายุสามสิบปีเสียชีวิตจากการถูกแทงด้วยขวดเบียร์
ที่มีลักษณะปากฉลามเข้าที่ลำคอด้านหลังสามแผล
ที่บริเวณปากซอยสุสวัสดิ์หกตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
เหตุสลดนี้เริ่มจากผู้ตายพร้อมเพื่อนรวมสี่คนตั้งวงดื่มเหล้ากันบริเวณปากซอยสุขสวัสดิ์หก
ระหว่างนั้นผู้ตายได้พูดจาทะเลาะกับเพื่อนในกลุ่ม
จากนั้นได้ขี่จักรยานยนต์ออกไปแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับมาอีกครั้ง
พร้อมอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรและมีเรื่องทะเลาะกันอีกครั้ง
จังหวะนั้นเพื่อนในกลุ่มแย่งปืนจากผู้ตายแล้วตะลุมบอลกัน
นายปริญญากรรัฐซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเห็นท่าไม่ดีจึงเข้าไปช่วยเพื่อน
คว้าขวดเบียร์ปากฉลามแทงเข้าที่ท้ายถอยผู้ตายจนเสียชีวิต
โดยนายปริญญาได้รอมอบตัวต่อตำรวจโดยไม่ได้หลบหนี
ด้านเพื่อนร่วมงานของผู้ตายให้ข้อมูลว่าผู้ตายประกอบอาชีพเป็นช่างแอร์
วันเกิดเหตุผู้ตายได้ร่วมดื่มเบียร์กับเพื่อนร่วมงาน
และแยกย้ายกันกลับบ้านในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ตอนแรกก็คิดว่าผู้ตายจะกลับบ้านแต่ไม่คิดว่าจะไปมีเรื่องกับฝั่งทางผู้ก่อเหตุ
ยืนยันผู้ตายไม่มีความคุ้นเคยกับกลุ่มของอีกฝ่าย
นางสุภาพันธ์คุณรักป้าของผู้ตายเล่าว่าที่ผ่านมาหลานชายไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ทำงานเป็นช่างแอร์หาเลี้ยงแม่และลูกชายวัยหกขวบเนื่องจากภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนญาติญาติยังคงแขลงใจว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีแม่คนเดียว แล้วก็แฟนเขาก็เลิกกันสามีเขาว่าเลิกกันไปสามสิบปีแล้ว ทีนี้ คนที่เสียชีวิตเนี่ย เขาก็มีภรรยา
ภรรยาเขาก็เสียชีวิตไปประมาณสี่ปีแล้ว แล้วก็มีลูกน้อยประมาณหกขวบ
เราอยากให้ขอความยุติธรรมกับเราเพราะว่าลูกเขาก็ยังเล็กอยู่
เพราะว่าเขาก็ไม่มีที่ที่ว่าจะต้องเออรับผิดชอบเนี่ยครอบครัวเขาก็เป็นอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ลูกเขาก็ต้องกำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่ เขาไม่มีใครก็อยากจะขอร้องกับคุณครูว่า
คนที่รับคดีเรื่องนี้ขอให้ทำให้ตรงไปตรงมา
ขณะที่นายธันวาสังสนอเพื่อนสนิทของผู้ตายตั้งข้อสงสัยว่าเพื่อนน่าจะถูกรุมทำร้ายตั้งแต่อยู่บนรถจักรยานยนต์
เนื่องจากมีรอยเลือดติดที่รถพร้อมกับเศษขวดเบียร์อีกทั้งที่แขนมีรอยถลอกยาวคล้ายๆกับถูกลากไปกับพื้น
ส่วนเรื่องปืนที่มีข้อมูลว่าผู้ตายนำไปเพื่อจะยิงอีกฝ่ายนั้นยืนยันเพื่อนไม่เคยมีปืน
และคาดว่าเพื่อนก็คงไม่มีเงินไปซื้อปืนที่มีราคาขนาดนั้น
เพราะมีรายได้ไม่มากเพียงวันละ สองถึงสามร้อย บาทเท่านั้น
อีกทั้งต้องเลี้ยงดูลูกคงไม่มีเงินจะไปซื้อปืนเก็บไว้แน่นอน
ให้พ่อให้แม่เลี้ยงครอบครัวอย่างนี้พี่จะเอาตังค์จากไหนมาซื้อปืนระดับราคาระดับนี้
ผมก็ไม่เชื่อหรอกปืนราคาระดับนี้มันคนเราจะ
นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
จากนั้นนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีในข้อหาฆ่าผู้อื่น
และเตรียมสอบสวนพยานและตรวจสอบกล้องวงจรปิด

เหตุการณ์นี้ญาติยังไม่ปักเตเชื่อว่า
จะมีผู้ก่อเหตุเพียงคนเดียว
อนตำรวจให้ความยุติธรรมกับผู้ตาย
และจะยังไม่ชาปนกิจศพจนกว่าคดีจะคลี่คลาย จตุรวิทย์สวนเรืองถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน